ตำรวจสพบ้านโป่งจังหวัดรัชบุรีกำลังเร่งติดตาม
ตัวคนร้ายสองคนที่ขี่จักรยานยนต์ไล่ยิงรถกระบะนะครับ
ทำให้รถกระบะนั้นคนขับถูกยิง
แล้วก็เสียหลักไปพุ่งชนเสาไฟฟ้ากลางตลาดบ้านโป่ง
คนที่มาในรถนั้นบาดเจ็บไปสี่คนเสียชีวิตอีกหนึ่งศพ
ผู้ตายนั้นเป็นเด็กสาววัยสิบแปดปี
ซึ่งแม่ได้เรียกร้องขอความเป็นธรรม
ให้จับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาตีหนึ่งของคืนวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
ภาพจากกล้องวงจรปิดเผยถึงวินาที
รถกระบะสีบอลหมายเลขทะเบียนกไก่ททเจ็ดห้าแปดสี่ กาญจนบุรี
พุ่งเข้าชนเสาไฟฟ้าเข้าเต็มแรงจนเสาไฟหักโค้น
โดยเหตุการณ์นี้เกิดจากกลุ่มวัยรุ่นถูกคู่อริขับรถไล่ยิงกัน
กระสุนเจาะเข้าที่อกซ้ายของคนขับรถกระบะ
ทำให้ตัวรถเสียหลักพุ่งเข้าชนเสาไฟฟ้า
บริเวณหน้าวงเวียนหอนาฬิกาถนนแสงชูโต
เขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
จุดเกิดเหตุห่างจากสถานีตำรวจภูทรบ้านโป่งเพียง หกสิบ เมตร
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายและบาดเจ็บอีกสี่ราย
นายอภิชาติรักสายผู้เห็นเหตุการณ์
และเป็นผู้ที่ลงไปช่วยผู้บาดเจ็บเป็นคนแรก
บอกกับทีมข่าวว่ารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ที่ไม่สามารถช่วยนางสาวชวัญญาหรือน้องเจนอายุ สิบแปด ปีไว้ได้

น้องตอบรับประมาณ
หายใจขึ้นขึ้นประมาณสักสามที
ประมาณแบบอึกอึกแล้วก็

แล้วก็สำลักมาครั้งใหญ่เลย
สำลักแบบใหญ่ครับเป็นเลือดพุ่งขึ้นหน้าเลย
รู้สึกว่าถ้ามีโอกาส
ก็คงก็อยากจะช่วยให้มันให้เขาได้
ด้านนางอภพรวิชิตเดชาแม่ของน้องเจนเผยว่า

ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องที่สนิทกัน
ได้ขับรถมารับน้องเจนไปกินข้าวในตลาดบ้านโป่ง
ซึ่งเธอได้กำชับว่าอย่ากลับดึกหรือไปเที่ยวต่อ
กระทั่งช่วงเช้ามืดกลับได้รับข่าวร้าย
ว่ารถที่มีน้องเจนนั่งไปด้วยนั้นเกิดอุบัติเหตุพุ่งชนเสาไฟฟ้า
ทำให้น้องเสียชีวิตเนื่องจากรถถูกคนร้ายไล่ยิง คือแบบน้องเราเนี่ยเนี่ยลูกไม่รู้เรื่องอะไรกับพวกพี่ๆเขาอะนะที่ว่ามารับไปกินข้าวอะไรอย่างเนี้ย แล้วคนที่มาไล่ยิงก็ มันก็รู้ว่า มีคนนั่งอยู่หลายคนมีเด็กผู้หญิงอยู่หรือว่าอะไรแบบนี้ทำไมมันไม่คิดอะไรขอให้จับคนที่ว่ามันมายิงอะ
ให้ได้เลยไม่ต้องไม่ต้องมาขอโทษแม่แต่แม่ไม่ยกโทษให้ด้วยถึงจะมาขอโทษก็ไม่ต้อง
ไม่ต้องเลยบอกเลย ไม่ต้องมาขอโทษ
แล้วก็ไม่ยกโทษให้ด้วยไม่
เพราะแค้นไงมาทำลูกเราขนาดนี้ไงแค้นจริง
แขนหักขาหักเออยังพอรักษาหาย

ส่วนทางด้านเพื่อนสนิทของน้องเจนเผยข้อความแชทเป็นลางบอกว่า

และวันก่อนเกิดเหตุก็ได้ชวนไปเที่ยวด้วย
แต่ปฏิเสธทั้งๆที่ปกติแล้วจะไม่ทิ้งเพื่อน
บอกว่ามึงไปเที่ยวกันกูอยากไปอย่างนี้
นั่นบอกว่าเป็นเด็กดีวันหนึ่ง

เขาเลยบอกว่าไม่ออกเหรอกูอยากไปเที่ยวประมาณนี้
วันเกิดเหตุเขาไปเที่ยวกับใคร
เห็นบอกหนูว่าเป็นพวกพี่ชายอะค่ะ
เขาบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวมึงไม่ไป
เดี๋ยวกูไปกับพี่ชายนะประมาณนี้ค่ะ

ทางเฟสก่อนก็คือในแชทในแชทที่ที่ลง

แบบว่าถ้าเกิดกูตายทำไง
แบบเวลาถ้ากูตายพกรูปกูไปเที่ยวด้วยนะ
จุดจุดทูปเรียกกูไปด้วย

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรี

โดยระบุว่าได้ออกหมายจับแล้วทั้งหมดสองคน
คือนายสุรชัยยางสง่าและนายพิริยะใจซื่อ
ซึ่งอยู่ระหว่างไล่ล่าตัวมาดำเนินคดี
พร้อมสั่งติดตั้งกล้องวงจรปิดในจุดเสี่ยง
ให้เกิดความปลอดภัยกับชาวบ้านโป่งมากที่สุด
นฤทธิ์ บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน